ถ้าคุณคิดว่าคุณคือคนที่ด่าเจ็บด่าเก่งด่าฉลาดด่าแบบผู้ดีด่ามีสัมมาคารวะ
และมีความอดทนสูงสุขภาพจิตดี คุณเหมาะกับงานนี้ค่ะ ครับ
คือหาเกลียนคีย์บอร์ดใช่ไหม
หานักด่าไปเป็นแอดมินเพจ

เพราะอยากได้คนไปพิมพ์ตอบโต้คอมเมนต์
ขออนุญาตอ่านตามที่เขาเขียนดีไหมคะ

ลักษณะงานคอมเมนต์ตอบโต้พวกโลภจนโง่
พวกขี้มโนอ่านหนังสือไม่เกินสองบรรทัศน์
ดูคลิปไม่ถึงหนึ่งนาที

ฉันชอบภาพประกอบมากภาพได้ใจมาก
ร้านนี้คือร้านปานันนะคะเป็นร้านรับซื้อขายของสะสมมีค่า
พวกของเก่าเหรียญธนบัตรเก่าอะค่ะ
ผู้ติดตามเพจเขาเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนคน
นะคะหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่กลายเป็นไวรัลเลยว่าเฮ้ย
เขารับสมัครนักด่าจริงเหรอหนึ่งตำแหน่ง
อยากได้คนมาด่าเงินเดือนหนึ่งหมื่นบาทหรือตามตกลง
คนแชร์กันเยอะคนเข้ามาสมัครงานกันก็เยอะนะคะ
จนมีคนถามว่านี่เพจทำคอนเทนต์หรือเปล่า
เขาเลยต้องออกมาชี้แจงค่ะว่าหลายคนคิดว่าทำคอนเทนต์
แต่จริงแล้วรับสมัครจริงเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยให้แบบพนักงานไปช่วยตอบอะค่ะ

ใช่พนักงานตอบจนจิตตกไปเลยค่ะ
บอกว่าไม่เอาดีกว่างั้นขอคนที่คุณสมบัติตรงกับงาน

นี่เราลงพื้นที่ไปที่ร้านปานันเลยนะคะ
อยู่สามแยกหน้าสรรพากรที่อำเภอเมืองแพร่ค่ะ
เพราะเขาบอกเขาได้นักด่าแล้ว

เขาบอกว่าตอนนี้ได้มาหนึ่งคนแล้ว

ลองฟังคุณปุณพัฒน์เจ้าของร้านเล่าหน่อยนะคะ
คือเวลาเราโพสต์อะไรเนี่ยนะฮะ

หลายคนจะเห็นว่า มีคนที่มาพิมพ์มาด่ามาดิสเครดิต
ทั้งที่บางทีเขาไม่ดูข้อมูลรายละเอียดเลย
เราพิมพ์ไว้ให้เราพิมพ์ไว้ให้ผมพยายาม

ทำไมไม่ให้คนไม่ให้คนมาแบบทำหน้าที่แบบ
นี้ไปเลยทีมงานเนี่ยมาทำหน้าที่คอมเมนต์ตอบโต้อะไรไปเลย
ก็บอกว่าทีมงานแบบว่าไม่เอาเสียสุขภาพจิตไม่ไหว
เหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยบอกว่า
เอาผมก็เอางี้รับสมัครไปเลย
คือเจ้าของร้านบอกว่าจริงตอนแรกก็ไม่ได้อยากตอบโต้หรอก
คือมันมีคนมาเม้นดิสเครดิตเพจร้าน
เขาไม่ตอบโต้กลายเป็นว่าลูกเพจไปเชื่อไปอะไรอย่างนี้
แล้วพอตอบโต้ไปเอ้าพนักงานสุขภาพจิตเสีย
ส่วนนักด่าที่เขาได้มาชื่อน้องน้ำขิงอายุยี่สิบสองปีค่ะ

อยากฟังลีลาน้องไหมลองฟังซะหน่อยสิ
ไม่รู้สึกว่าขึ้นตามเขาตามอารมณ์ใช่ไหม
ผม อืมส่วนมากหนูก็จะพิมพ์ดีๆก่อนนะคะแต่ถ้าเขาตอบมาไม่รู้เรื่องก็สวนก็สวนนิดนึงค่ะแต่เป็นการสวนที่แบบไม่มีคำหยาบอะค่ะสวนแบบ ใช่ใช่ ด่าแบบผู้ดี น้องมีวิ มิ้นไปทำได้ไหม จริงเหรอ เหรอ จริงเหรอ ได้ ได้ หนูเคยด่าหลายๆหมวดมาแล้ว
ด่าแบบมีคำหยาบ พี่คงทำไม่ได้

เขาคงพังพี่ทุบพังก่อน